ผ่านไปจากคืนเป็นวันและกลายเป็นอีกวัน
ยังไม่หมดความหวัง ที่จะค้นหาเธอให้เจอ
ป่านนี้คงจะหิวคงจะร้องคงจะหนาวและหวาดกลัว
เพราะว่าเจ้าเป็นเพียงเด็กน้อยไม่ทันได้ประสา
พยายามทำทุกวิธีช่วยเหลือพวกเจ้าให้รอดมา
ตราบใดที่ยังมีใจศรัทธาพวกเจ้าจะปลอดภัย
หลับตาก่อนนะ
เก็บแรงเอาไว้
ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรตรงนี้พี่ดูเอง
จะพาออกมาพี่ขอสัญญา
ต้องแลกด้วยหยดน้ำตา ต้องแลกกับความเหนื่อยล้า
จะพาพวกเจ้าออกมา ด้วยสองมือพี่เอง
เจ้าป่าเจ้าเขา ท่านจะบังพวกเขาทำไม

ขีดเส้นใต้วันนี้ขอเริ่มด้วยเพลงของสุรชัยจันทิมาธร
เพื่อนผมที่คุ้นเคยกันมาสิบกว่าปี
เพราะว่าเรื่องที่จะพูดในตอนท้ายวันนี้
สอดคล้องกับเพลงที่เขาบรรจงแต่งขึ้น
ท่านผู้ชมครับหลังจาก พบทีมเด็กเด็กในถ้ำ
เช้าขึ้นมาวันนี้ก็มีแต่ข่าวดีๆอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์
เป็นหัวข่าวที่คนไทยปลื้มปิติ
รอสิบพระราชทานกำลังใจทีมสิบสามช่วยชีวิต
มีข่าวว่าซีนสอนดำน้ำเตรียมพาออกจากถ้ำ
มีหัวข่าว สิบสาม ชีวิต

หน่วยซีโรเล่นนำออกจากถ้ำ
ฉะนั้น ทิศทางข่าวที่จะตามต่อไปก็มีคำถามตามมาว่า
เด็กจะออกจากถ้ำได้เมื่อไหร่

อันนี้คำตอบอยู่ที่ว่าสภาพร่างกายของเด็กๆเป็นอย่างไร
แต่เท่าที่ได้เห็นในคลิปตอนแรก
และเป็นคลิปล่าสุด ที่อยู่ในเนื้อข่าวไทยรัฐ

จะเห็นว่าเด็กแข็งแรงมากครับ
ฟื้นตัวเร็วแข็งแรง
มีอารมณ์สดใสเบิกบาน
เพราะว่าทีมหมอทีมซีมอยู่ในนั้น
หมอภาคที่เป็นที่รู้จัก
ของใครต่อใครก็ช่วยดูแลอยู่
มีการฝึกดำน้ำ ฝึกใช้เครื่องมือช่วย
ฉะนั้นเรื่องสุขภาพของเด็กไม่น่าห่วงครับ
คำตอบที่สองก็คือว่า
ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมภายในถ้ำ
โดยเฉพาะเรื่องของน้ำ

เพราะว่าจากจุดที่เจอกว่าจะมาถึงปากถ้ำ

เป็นสี่กิโลเมตรที่บางช่วงมีช่องทางลอดแคบ
บางช่วงชันสูงขึ้นไปข้างบน
บางช่วงดิ่งลงมาข้างล่าง
เป็นสภาพที่ยากลำบากมาก
ฉะนั้นการจะนำเด็กออกมาจากปลอดภัย
น้ำต้องลดให้มากที่สุด
สูบน้ำตอนนี้ก็ทำงานกันเต็มมือ
เพราะ วันสองวันนี้อาจจะมีฝนเท่ลงมาอีกแล้ว
ฉะนั้นทุกฝ่ายยังช่วยเหลือกันอยู่เต็มที่
ข่าวล่าสุดที่ผู้บอกว่าบอกว่าอาจจะใช้เวลา สองสาม วัน
นั่นก็เป็นเรื่องที่ ที่ต้องติดตามว่าสภาพของน้ำเป็นยังไง
หลังจากได้เห็นภาพเห็นคลิปทีมหมูป่าล่าสุด

ทุกคนปลอดภัยแข็งแรง

คนที่ดูอ่อนโรยมากกว่าเพื่อนก็คือโค้ช
ที่คุณมิ้นบอกไปในรายงานข่าวเมื่อสักครู่
อันนี้เป็นเรื่องที่แชร์กันในโลกออนไลน์มากว่า
ทำไมคนที่อายุมากกว่าเพื่อน
จึงอิดโรยมากกว่าเพื่อน
เพราะคนที่อายุมากกว่าเพื่อน
เก็บอาหารไว้ให้น้องเขากินกัน
ในเฟซบุ๊กเขาบอกอย่างนี้ครับ
เอกพลจันทวงศ์อายุยี่สิบห้าปี
เป็นโค้ชที่เคยบวชมาแล้วแปดปี
สำเร็จการศึกษานักธรรมเอก
ก็เลยรู้ว่าถ้านอนนิ่ง
ไม่กินอะไรเลยจะดูได้ถึงเจ็ดสิบวัน
โค้ชบอกให้เด็กใช้ไฟฉายทีละกระบอก
เพื่อดูว่าน้ำจะขึ้นมาถึงเราเมื่อไหร่
เพื่อจะได้ใช้กันไปได้นาน

ให้น้องเพื่อให้ทุกคนแข็งแรงดี
จึงมีโค้ชคนเดียวที่ป่วย
เพราะต้องดูแลน้อง

แม้ตัวเองจะกลัวก็ตาม

โค้ชเป็นคนเดียวที่ดูจะอ่อนเพลียมากที่สุด
ทำไม สิบสาม ชีวิตจึงปลอดภัย
ไม่ได้รับอันตรายร้ายแรง

ทำยังไงจึงพาน้องรอดได้

ผมเคยบวชมาแล้ว
เคยจำศีลในถ้ำ
เลยสอนให้น้องบอกว่า
ให้นั่งสมาธิอยู่นิ่ง

เพราะการนั่งสมาธิ
นี่เป็นเรื่องดีที่อยู่ในความประทับใจ
หลังจากภารกิจค้นหาจบลง
เราได้เห็นภาพอะไรบ้าง

ภาพความตื่นเต้นยินดีของคนไทยทั่วประเทศ
มาคลิปที่ไทยรัฐเอามา

เป็นเสียงเฮบางจังหวัด

บางจังหวัดร้องรำทำเพลงกันอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับ
เป็นอารมณ์ของการมีความสุข
ชัยโยโหร้องเฉลิมฉลอง

แปลอักษรให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
นี่เป็นปรากฏการณ์พิเศษจริง

ก็คือภาพชื่นชมทีมกู้ภัย
ทีมกู้ภัยที่เป็นหน่วยงานหลัก
มีคนพูดถึงกันมากแล้วนะครับ
หน่วยซีนก็ดีทีมกู้ภัยของเราไม่ต้องพูดถึง
เต็มเปี่ยมอยู่แล้วในความรู้สึก
ทีมกู้ภัยจากอังกฤษ

คนนี้ครับโรเบิร์ตฮาเปอร์เนี่ย

ทั้งสามคนในทีมอังกฤษเดินทางไปแล้ว
แต่ท่านรัฐมนตรีวีรศักดิ์บอกว่ายังอยู่ครับ
คนที่เดินทางกลับไปก่อนก็คือหัวหน้าทีม

เพราะว่านัดหมอไว้
แต่สองคนที่อยู่ในทีมนั้นยังอยู่
แล้วจะอยู่กับเราไปจนจบภารกิจ
แต่ว่าสิ่งที่ขีดเส้นใต้นำมาบันทึกไว้ที่นี้
จะเรียกว่าเป็นทีมกู้ภัยนิรนามก็ว่าได้

มากันเองซอกซอนซอกแทรก
พยายามจะหาจุดที่จะเข้าถ้ำให้ได้
ไม่ได้อยู่ที่จุดที่กล้องโทรทัศน์อยู่
ไม่ได้อยู่ในจุดที่คนมากอยู่
แต่เดินอ้อมไปหลังถ้ำ
ปีนขึ้นไปตามตรอกซอกซอยซอกซอนของ ถ้ำ
เพื่อจะดูว่ามีช่องทางไหนบ้างที่จะมุดเข้าไปได้
ไปกินไปนอนกันอยู่ตรงนั้น

ไปนอนคุดคู้กันอยู่ตรงนั้น

ท่านจะบอกว่านี่เป็นใครมาจากไหนกัน

เขามาโดยเท่าที่จะมากันได้

อยู่ไปในส่วนที่ลึกเข้าไป
ที่คนอื่นมองไม่เห็นอย่างที่ว่า
ฉะนั้นวันนี้ขอมอบกรอนบทนี้ถึงอาสาสมัครนิรนาม
บันทึกไว้เพื่อให้กำลังใจกับคนเหล่านี้
ทุ่มเทร่วมพลังอยู่หลังกล้อง
ไม่มาตามคำเรียกร้องของฝ่ายไหน
แต่มาตามคำสั่งของหัวใจ
มาเดินดุ่มไปหาหนทาง
ไม่รบกวนไม่เกะกะไม่ร้องขอ
เพียงเข้ากล่องก็เพียงพอแล้วทุกอย่าง
นอนก็นอนคุดคู้อยู่ข้างทาง
จะหนาวร้อนก็ช่างจะเป็นไป
เรียกได้ว่าปิดทองอยู่หลังพระ
เป็นเพียงผู้เสียสละไม่ยิ่งใหญ่
พอเจอเด็กก็ร้องไห้ตื้นตันใจแล้วก็เดินจากไปพร้อมข่าวดี
แด่อาสาสมัครนิรนาม
เธอได้ฝากสิ่งงดงามไว้ที่นี่
จงภูมิใจกับสิ่งหนึ่งที่พึงมี
คือภูมิใจกับความดีที่ได้ทำ
แด่อาสาสมัครนิรนามทุกท่านครับ
ไม่มีใคร ไม่มีใครสวยอย่างเธอ แต่สิ่งที่เธอทำ
อยู่ในใจฉันเสมอ

อยากจะเป็นเหมือนอย่างเธอ ทำเหมือนที่เธอ
ทำเป็นเหมือนที่เธอเป็นดอกไม้
ชื่อเสียงอย่างใคร
แค่อยากจะทำดี อยากให้โลกใบนี้สดใส
ไม่จำเป็น ไม่ต้องมีใคร เห็นดอกไม้
เธอก็ยังคือเธอ เธอก็ยังคงบานต่อไป
เธอคือดอกไม้ที่บานในที่ลับตา
เธอคือดอกหญ้าถ้าใคร
ไม่มองก็ไม่เห็น
สวยเกินกว่าคำ สวยเกินกว่าใคร
สวยที่จิตใจ
เธอคือรอยยิ้มที่ทำให้โลกสวยงาม